สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์ สวัสดีครับ เกาะติดทั่วไทยนะครับติดตามในตลอดข่าวสุดสัปดาห์
เอาล่ะเปิดหน้าจอมาเจอกันเวลาดีๆแบบนี้นะครับบ่ายสามจนถึงบ่ายสี่โมงเย็น เจอกับเราสองคนผมชนะและน้องใบตอง ถูกต้อง
นี้อากาศมันแบบ ขี้เกียจดี คือมันเป็นวันอาทิตย์ไงคุณแล้วอากาศมันก็ดีดีนะมันก็ครึ้มครึ้มบางคนก็นอนอยู่บ้านไปนอนอยู่เฉยๆไม่ได้นะ ทำไมอะ
ต้องนอนดูตลอดข่าวสุดสัปดาห์ด้วยถึงจะถูกต้องนะคะคุณผู้ชม อากาศมันน่านอนก็อยากจะให้น้องใบตองนะอ้อนวอนคุณผู้ชมให้ไลน์มาคุยกับเราหน่อย
ก็คิดถึงคุณผู้ชมก็ไลน์มาคุยกันหน่อยไม่เจอกันตั้งหนึ่งวัน เมื่อวาน ใช่ เชิญชวนคุณผู้ชม ส่งไลน์มากันหน่อยนะคะสภาพอากาศทั่วไทยวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เขาบอกว่าอากาศค่อนข้างดีนะ ฝนตกกันตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานนี้โอ้โหชุ่มฉ่ำไปเลยกรุงเทพเนี่ยตกตั้งแต่เช้า ยันเย็นครับ เออ หนึ่ง วันเลยเนาะ ครับ อืมครับอากาศ เออ
เย็นลงหน่อย ค่ะ อืมเอาล่ะช่วงนี้นะครับฝนตก ชุ่มฉ่ำอากาศแปรปรวนเปลี่ยนแปลงแต่น้องใบตองนั้น ไม่เคยเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้ เหงือกเหงือกร่นหมดแล้ว ไม่เปลี่ยนแปลง ยังใช้แปลงอันเก่าอยู่บาน หมดเลย ก็เป็นที่มาของเพลงรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง

คันช่องที่บ้านคุณพี่ ยังดีอยู่หรือ
เอาคุณผู้ชมไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะครับ
เรื่องของสภาพอากาศว่าที่บ้านคุณผู้ชมนั้น
จังหวัดของคุณผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
เอาล่ะแล้วก็ในช่วงแรกแบบนี้ค่ะ
เรื่องของที่เราจะไปติดตามกัน
ต้องเอาใจสาวหน่อยชอบอะไรหวานแหวว
คือผู้หญิงเนี่ยชอบความน่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง
โดยเฉพาะตัวการ์ตูนอย่างคิตตี้อยู่แล้วเป็นธรรมดา
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูความน่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง
จากตัวการ์ตูนคิตตี้ของรถคันหนึ่ง
ปกติผู้หญิงก็จะชอบตกแต่งรถเป็นคิตตี้อยู่แล้ว
แต่รถคันนี้เชื่อว่าถ้าใครเห็นแล้ว

คือจริงแล้วผู้หญิงชื่นชอบคิตตี้

แต่พอเห็นรถกู้ภัยคิตตี้แบบนี้

อย่าขึ้นเลยใช่ค่ะรถคันนี้นะคะ

ตัวเขาเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสมาคมแสงธรรมสาธารณกุศลเชียงรายค่ะ
เป็นรถกู้ภัยที่พร้อมไปด้วยอุปกรณ์กู้ชีพครบครัน

เรียกได้ว่ามีความพร้อมในการออกปฏิบัติงานอย่างเต็มที่เลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปถามน้องเขาดูดีกว่าว่า
ทำไมถึงต้องแต่งรถให้มันหวานแหววเป็นคิตตี้ขนาดนี้ด้วย
นี่มันรถกู้ภัยนะ
ผมเห็นดูแล้วลายคิตตี้เป็นลายที่น่ารักแล้วก็หวานแหววดี
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือแฟนก็ชอบด้วย
แล้วก็ผมก็เลยเลือกทำลายคิตตี้ขึ้นมาครับ
ปกติที่ผมซื้อมานะครับ มันจะเป็นรถลายพื้นฐานของด้านรถกู้ชีพกู้ภัยทั่วไปธรรมดานะครับ
แล้วพอทีนี้คิดไอเดียใหม่คือกลับเป็นว่าอยากให้ผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเขาอาการก็หนักอยู่แล้วอยากให้อาการเขาทุเลาบ้างที่เห็นภายในรถของเราอะไรประมาณนี้ครับผม
เข้าใจหรือยังจิตใจดีมากนะคือที่น้องเขาแต่งรถแบบนี้ก็เพื่อที่จะลดความตึงเครียด
ความน่ากลัวให้กับคนไข้ที่ขึ้นรถกู้ภัยมา
เพราะปกติแล้วเวลาขึ้นมามันก็เครียดพออยู่แล้วให้เห็นบรรยากาศแบบนี้จะได้ผ่อนคลายลงไปบ้างนะคะ
เป็นงานสาธารณะแต่ว่าน้องเขาใช้เงินส่วนตัวในการทำรถคันนี้ทั้งหมดเลยประมาณสองหมื่นบาทได้อะคุณ
จิตสาธารณะแล้วยังมีไอเดียดีอีกด้วยนะคะ
ที่ผ่านมาค่ะคนผู้ป่วยหรือว่าคนเจ็บที่ได้ใช้บริการก็พากันชื่นชมว่าโอ้นี่คือเป็นแนวคิดที่ดีมากนะ
มีรถกู้ภัยสายหวานแบบนี้เออมันลดความน่ากลัวลงได้เยอะเหมือนกันคือบางคนเห็นว่ามันเป็นรถกู้ภัยอะแบบไม่เอาไม่อยากขึ้น เอาเอาแท็กซี่ไปส่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
จริงแล้ว มันไม่ได้น่ากลัวเพราะว่าในรถกู้ภัยเขาก็ จะมีอุปกรณ์ที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้ป่วยหรือว่าผู้บาดเจ็บได้ทันท่วงทีอยู่แล้วปลอดภัยนะคะและอุปกรณ์ต่างๆใช้ได้จริงรถคันนี้ก็ใช้ได้จริงและพร้อมใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย เอออะฮะ ครับ
ถือว่าเป็นไอเดียดีๆนะ ครับจริงๆในแต่ละจังหวัดเนี่ยกู้ภัยเขาก็มีรถที่ เขาแต่งให้มันดูแบบว่าน่ารักแบบว่าสีชมพูอะไรแบบเนี้ยก็มีอยู่เหมือนกัน อืมใช่ มีแบบนี้เยอะใช่ค่ะเราก็เคยนำเสนอกันไปนะแต่ว่าเนี่ยเห็นใจน้องไหมใช้เงินส่วนตัวในการทำเพราะว่าอยากที่จะให้คนเจ็บเนี่ยได้รู้สึกผ่อนคลาย อืม

เข้าแทงไม่ออกอะไรนะ

แต่เนี่ยเป็นการศักดิ์เอาพวกชื่อของตัวยาที่แพ้เนี่ยศักดิ์เอาไว้เลย

ดีเหมือนกันนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไปถึงยื่นแขนโชว์เลย
สัตว์เขารู้ดีเห็นปุ๊บเขารู้ปั๊บเลยนะครับรวมไปถึงคุณหมอด้วย ค่ะ

ที่เห็นนี้นะครับเป็นของคุณแอนหรือว่านางสาวสิริออนกาสุยะนะครับ
เป็นชาวตำบลหางดงอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
เราก็ไปถามเธอว่าเอ๊ะที่ทำแบบนี้จริงแล้วมันมีที่มาที่ไปอย่างไรครับเนี่ย
ตรงนี้เป็นรายชื่อของยาทั้งหมดที่เราแพ้ แล้วก็ตรงนี้เป็นอาการทั้งหมดหลังจากที่รับยาว่าแพ้ยังไง
แล้วหลังจากที่เอ่อถ้า
ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นแล้วเราไม่มีสติที่จะบอกเขาว่าว่า
ว่าเราแพ้แพ้ยาอะไรบ้างกับตัวเราเนี่ยค่ะ
เขาจะได้อ่านตรงนี้ แล้วก็จะได้ระวังกับการใช้ยาของเรามากขึ้น เพราะว่าคิดว่าถ้าได้รับยาพวกนี้
ซ้ำอีกทีหนึ่งก็อาจจะไม่รอดแล้วก็ได้ โอ้โห
ดูจากท่อนแขนของเธอแล้วนะครับที่สักลงไปเนี่ย
ก็มีหลายชนิดเลยนะที่แพ้เนี่ย
ผมก็เลยคิดว่าอย่างนี้เห็นด้วยนะ
เพราะว่าไปหาหมอไปโรงพยาบาลเนี่ยคงจะจำได้ไม่หมดหรอกครับ
ว่าแพ้ตัวยาอะไรบ้างถ้าแพ้เยอะขนาดนี้สักมันเอาไว้เลยตรงแขนเนี่ยนะครับ

คนที่ยังไม่ได้คิดว่าจะชื่นชอบในการศักดิ์ก็อย่าศักดิ์นะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกแหละรอยสักมันลบออกไม่ได้
มันจะอยู่ติดตัวเราไปตลอดชีวิต
ถ้าชอบแบบแป๊บเดียวติดแบบดิฉันเนี่ยสนุกดี ถูๆ ก็ ออก แล้ว เอออะไร อย่างงี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีบัตรที่เป็นแบบแจ้งว่าแพ้ยาอะไรบ้างเอาไว้พก ติดตัวแล้วเออไม่ต้องสักก็ได้แต่ อันเนี้ยก็เป็นความชอบส่วนตัวแล้วแต่นะ ไม่ได้ผิดอะไร เดี๋ยว ก็ออก เออ ออกไปพร้อมขี้ไคลอะ ใช่ ครับอืม ครับ
นะคะเอาคุณผู้ชมค่ะเริ่มท้องร้องกันแล้วหลายคนเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ายแก่แล้วไงใช่ไหม
เดี๋ยวจะพาไปหาอะไรอร่อยทาน
ปกติแล้วเนี่ยร้านอาหารก็จะต้องตั้งชื่อร้านให้มันโดดเด่นให้มันจำได้
ให้มันแบบว่าน่าค้นหาติดตามเสิร์ชดูน่าสนใจจังเลย

ถูกต้องแต่ร้านนี้บอกเลยว่าอาหารเขาอร่อยทุกอย่างแต่ว่าร้านเนี่ยไม่น่าอร่อย

หรือไม่น่าอร่อยยังไงไปดูกันเลยค่ะที่จังหวัดนครนายกค่ะ
ตลอดกินมาแล้วจ้าใครหิวหิวหิ้วท้องมาที่จังหวัดนครนายกกับร้านอาหารร้านนี้ที่เห็นชื่อแล้วต้องร้องเฮ้ย
เพราะร้านนี้ชื่อว่าร้านไม่น่าอร่อย
ชื่อร้านไม่น่าอร่อยแต่อาหารอร่อยทุกเมนูเลยนะคะ
โอ้โห ชื่อร้านท้าทายเหล่านักชิมสุดๆ ที่มาของชื่อร้านนี้
มาจากคุณลุงพิสัยที่ต้องการท้าทายให้ลูกค้า
ได้เข้ามาชิมรสมือของตัวเอง
ซึ่งอดีตเป็นถึงเชฟพัฒนาคารชื่อดัง
บริเวณครัวสำหรับทำอาหารก็ตั้งอยู่หน้าร้านนี่แหละค่ะ
ทุกวันป้าวิมลกับคุณลุงพิสัยก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
มือไม่เคยว่างจากตะหลิวกันเลย
ว่าแต่เมนูเด็ดสรติที่ไม่ควรพลาด
มีอะไรบ้างจ๊ะคุณลุงจ๋า

ข้าวข้าวหมูกรอบข้าวคุกกะปิผัดไทย

คือทุกอย่างจะเป็นอาหารที่จะไม่มีไขมันเหมือนกันฮะ

แล้วก็ไฮไลท์ของข้าวคุกกะปิคือ
เราใส่เนื้อปูเป็นก้อนๆลงไปด้วยครับผม

แล้วก็จะได้ขนาดเท่ากันหมดทุกจาน
จุดเด่นคือการผัดทีละจานและของทุกอย่างต้องสดหมดครับ
แต่ละเมนูไม่ธรรมดา สูตรโบราณทั้งนั้น
อย่างข้าวคลุกกะปิเครื่องแน่นไม่ใส่หมูหวานจานนี้
มีทั้งหมูอบแผ่นใหญ่ไข่เจียวกุญเชียง
อะไรมันจะเยอะจนแทบล้นจานขนาดนี้เนี่ย
ยัง ยังไม่พอค่ะ
มาต่อกันที่ความน่าทานของผัดไทยกุ้งสดชามนี้
ที่แช่เส้นนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
และกุ้งสดตัวโตผัดกับน้ำปรุงสูตรเด็ด
ส่งกลิ่นหอมชวนหิวที่สุด
มาถึงเมนูไม่ธรรมดาอย่างราดหน้ามะพร้าวอ่อน
ที่ไม่เหมือนที่ไหน รสชาติจะเป็นยังไง
ต้องมาพิสูจน์กันเอาเอง
มาถึงเมนูพิเศษชามนี้
หมูกรอบหน้าตาดีแถมรสชาติไม่ธรรมดา
กรอบนอกนุ่มใน
ทิ่มอย่างนี้ทิ่มที่ไม่ทั่วฮะ

ใส่ซุปนิดนึงนะซุปนิดนึง

แม่งาใส่ไปเลยไม่ต้องเกรงใจฮะใส่ไปเลย
และหมักไว้อย่างน้อยๆ สามถึงห้า ชั่วโมงอย่างน้อยฮะ

ถ้ามันสุกออกมาก็จะเป็นอย่างนี้
ที่มาทานที่นี่เพราะว่าเขาใช้วัตถุดี

ข้าวคลุกกะปิผัดไทย แล้วก็หมูกรอบ
อร่อยถูกปากมาก
เชิญมาพิสูจน์ความอร่อยกันได้ทุกวัน
ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ
ร้านไม่น่าอร่อยอร่อยจริงไม่จริงคุณต้องมาลองดูนะครับผม
นั่นไงร้านเนี่ยไม่น่าอร่อยชื่อร้านนะ
แต่อร่อยหรือไม่อร่อยต้องไปพิสูจน์กันเอาเอง
แต่ว่าทีมงานเราการันตีแล้วว่าอร่อย
เพราะว่าแต่ละเมนูยังยังยังยัง
ยังยังยังไม่ไปอีก

ไม่น่าล่ะอร่อยอย่างนี้

คุณลองไปบอกเฮียเขาให้เปลี่ยน

คุณผู้ชมส่งไลน์กันมาเยอะมาก

ครึ้มแล้วบางคนบอกว่าดินแดงฝนตกแล้วค่ะ

ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะตกอีกรอบหนึ่ง
ไปไหนก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย

ยกสวนไม่พอผมให้ยกเข่งกลับไปเลย

ติดตามกันให้ได้ในช่วงหน้าครับ ค่ะ